ทางครอบครัวเขามูลคดี
นะคะก็ได้ร่วมส่งแม่ทุมค่ะ

ไปเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

ณวัดพระศรีมหาธาตุบังเขน

บรรยากาศภายในสาราก่อนเคลื่อนศพไปประกอบพิธีนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นนะคะพี่เอสุปชัย
พี่นีโนเมธานีแม่ชมฉาย

มาร่วมไว้อะไรแม่ทุมเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ

ก่อนจะเริ่มพิธีพระราชทานเพลิงศพว่า

แต่ก็ตั้งใจทำเพื่อแม่ทุมอย่างดีที่สุดค่ะ

ที่มีคนรักภรรยามากขนาดนี้นะคะ

แล้วก็จะรักแม่ทุมตลอดไปด้วยนะคะ
ซึ่งตลอดบรรยากาศอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ

จากสาราไปประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพที่

พ่อรองเนี่ยเดินตามขบวนศพของแม่ทุม

ลูกหลานนะคะจะเป็นห่วงสุขภาพนะคะ

จากสาราไปเนี่ยค่ะยังเอ่อ

แต่ว่าคุณผู้ชมลองสังเกตอาการของพ่อรองดีๆนะคะ

ต้องคอยประคองคุณพ่อตลอดเวลาเลยนะคะ

ที่มาร่วมส่งแม่ทุมด้วยเช่นกัน
ค่ะนะคะบันเทิงไทยรัฐก็ขอร่วมส่งแม่ทุมนะคะ